คุณผู้ชมมีเหตุเศร้าต้องบอกว่าเศร้ามากๆด้วยนะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดนครพนมคือเวลาที่เรามีครอบครัวหรือว่าสมาชิกในครอบครัวคนไหนที่เขาป่วยทางจิตหรือว่าป่วยมีอาการทางประสาทเนี่ย ขาดการกินยาขาดการหาหมอไม่ได้จริงๆนะคะ สามีคนนี้เขามีอาการทางจิตประสาทแล้วเขาก็ขาดยามานานสาค่ะ จริงค่ะ มเดือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาก็คือเขาหลอน เขาคุ้มคลั่ง เขาเอาค้อนทุบหั อา ค่ะ

แล้วก็นอนเสียชีวิตอยู่ในบ้านที่ไฟลุกไหม้ค่ะสภาพศพคือดำเป็นตอตะโกเลยนะคะเพื่อนบ้านไม่มีใครเข้าไปช่วยชีวิตทันเลย คนก่อเหตุก็คือสามีผู้ตายชื่อนายพันโทปะอายุห้าสิบปีค่ะหลังจากที่ฆ่าเมียกับลูกแล้วก็เผาบ้านตัวเองแล้วเนี่ยก็คลุ้มคลั่งวิ่งไปทำร้ายร่างกายเพื่อนบ้านตะโกนบอกเพื่อนบ้านบอกฆ่าเมียกับลูกเรียบร้อยแล้ว
จริงสามีภรรยาคู่นี้เขามีลูกสามคนแต่จังหวะเกิดเหตุเนี่ยลูกชายคนโตวัยยี่สิบสองปีไปบวชที่วัดแห่งหนึ่งก็เลยไม่ได้อยู่ที่บ้านรอดชีวิตส่วนลูกคนกลางอายุสิบแปดปีไปทำธุระนอกบ้านก็เลยรอดชีวิตเช่นเดียวกันแต่ตอนนี้เด็กสองคนนี้ก็ถือว่าจะเป็นเด็กกำพร้าเลยนะคะพ่อมีคดีแม่เสียชีวิตน้องชายคนเล็กก็เสียชีวิตเหมือนกัน เราไปถามนางละครบัวดาเพื่อนบ้านที่ถูกตามวิ่งเข้าไปทำร้ายอะค่ะเธอเล่าบอกว่าได้ยินเสียงเหมือนอะไรทุบตีกันสักอย่างหนึ่งอะ
บ้านนี้ค่อยหันหน้าใส่เราบัดนี้เอาสิ เอาสิย่าเอาสิ เราก็บ่ได้สนใจ
แล้วก็สอบสวนเมื่อเช้านี้ช่วงสิบโมงค่ะ
ตำรวจก็คุมตัวในพันธุ์ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ชาวบ้านก็ไปมุงดูเหตุการณ์กันเยอะแต่หลายคนก็ดูไปก็เศร้าใจสลดใจไปนะคะ
ลักษณะของนายพันธุ์หลังจากที่ถูกนำตัวไปสงบสติอารมณ์แล้วก็สอบสวนจากตำรวจแล้วเนี่ยนะคะ
เสื่องซึมไม่ค่อยโต้ตอบคำถามเจ้าหน้าที่แต่ก็ให้ความร่วมมือในการทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
แล้วเขาก็ยอมบอกเจ้าหน้าที่ด้วยว่าเขาคลุ้มคลั่งเพราะเขาป่วยทางจิตขาดยารักษามาเกือบสามเดือนแล้ว
ประสาทหลอนฆ่าเมียฆ่าลูกแล้วก็ราดน้ำมันจุดไฟเผาทั้งสองชีวิตค่ะ
พลตำรวจตรีธนชาติรอดคลองตันผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครพนมบอกว่า
ก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหาแล้วแจ้งหนักที่สุดด้วยคือข้อหาเจตนาฆ่า
และวางเพลิงเผาทรัพย์และทำร้ายร่างกายผู้อื่นนะคะ
เบื้องต้นศพของแม่ลูกเนี่ยก็ถูกส่งไปชนะสูตรที่สถาบันนิติเวชจังหวัดขอนแก่น
เพื่อจะสรุปสาเหตุทั้งหมดประกอบสำนวนแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ